มีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
คือสักประมาณสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเกิดไฟลามทุ่งค่ะ
ไฟไหม้ค่ะคุณผู้ชมเห็นนะคะโอ้โหเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยดับ
แล้วปรากฏว่าพื้นที่ตรงนั้นไฟไหม้หมดเลย
ยกเว้นอยู่จุดเดียวยกเว้นอยู่จุดเดียว
สร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากคุณผู้ชมดูนะคะ
ตรงจุดนี้ก็คือสารเจ้าแม่ทุ่งหนองทองไม่ถูกไฟไหม้
ยังตั้งอยู่ปกติดีทั้งทั้งที่ว่าสารเจ้าแม่เนี้ย
สร้างด้วยไม้ความกว้างสักประมาณหนึ่งเมตรยาว หนึ่งจุดห้า เมตร
หลังคาสังกษีเสาเป็นปูนคุณคะเป็นไม้น่าจะถูกไหมถูกไหม
ใช่แต่มันไม่ไม่ไม่ไหม้ไม่ไหม้ไม่ไหม้ค่ะ
ยังอยู่รอดปลอดภัยดีนะคะชาวบ้านบอกว่าสารเจ้าแม่เนี่ย
เป็นที่พึ่งทางใจให้กับชาวบ้านนะเราไปถามเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ เล่าบอกว่านี่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าแม่นะคะ
ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่หลังเปลวเพลิงลุกไหม้โดยรอบบริเวณสารเจ้าแม่
แต่ว่าสารเจ้าแม่ยังคงอยู่ปกติไม่โดนไหม้ทั้งที่เป็นสารไม้
และยังเป็นที่พึ่งทางใจด้วยเพราะฉะนั้นต้องกราบขอพรแล้วล่ะค่ะ
ศาลเจ้าแม่หนองทองนะครับ ซึ่งเป็นศาลที่ หลาย ๆ ท่านนะครับณแถวย่านบ้านนี้เป็นที่สักการะนะครับ
อัศจรรย์ใจนะเจ้าแม่ทุ่งหนองทองไม่ถูกไฟไหม้